โอ้โหไทยแลนด์

ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ
เป็นอันซีนที่ผมจะบอกว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูกันว่าจะสวยงามมากแค่ไหน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมไปชมกันเลยครับ
Unseen ลำปางที่ผมบอกก็คือ วัดพระธาตุดอยพระชานแห่งนี้ครับ
แต่จะอันซีนขนาดไหนตามผมไปพร้อมกับพี่เอม ประชาสัมพันธ์ของวัดกันครับ
รับรองว่าดูจบแล้วจะอยากมาเที่ยวลำปางแน่นอน
ถึงแล้วนะครับผมที่บริเวณวิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับ
เดินขึ้นมาจากด้านล่างถึงด้านบนนี้กี่ขั้นครับ

สำหรับใครที่ยังมีแรงอยู่นะครับเด็กวัยรุ่นเพื่อนนะเดินขึ้นมาได้
แต่สำหรับใครที่เดินไม่ไหวนะครับทำยังไงได้บ้าง
นี่เดินขึ้นมาก็เหนื่อยมากเลยเนี่ย
แหม จับโป๊ะรอนกันกลางหน้าจอขนาดนี้
ก็บันไดตั้งหกร้อยสี่สิบขั้นนะครับ
ใครไหวนี่ไปก่อนเลย ผมขอนั่งรถดีกว่า
จะได้เก็บแรงไว้ชมความงามของวัดนี้
เพราะวัดนี้เขาสวยแบบสุดจริงจะมีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่บริเวณหน้าวิหารแล้วครับใช่ค่ะสวยงามมาก
อันนี้วิหารสมเด็จองค์ประถมนะคะ ทุกอย่างนะคะจะเป็นการกำกับดูแลความประณีต

ก็จะเป็นการปั้นด้วยมือซึ่งกำกับดูแลโดยพระอาจารย์พรชัยอังควังโสนะคะ
ถ้าข้างในวิหารว้าวยิ่งกว่านี้อีกค่ะ

แต่งแบบว่าตรงนี้แบบองค์พระประธานแล้วก็ตัว

วัดนี้สวยจนไม่รู้จะพูดยังไง

ทุกรายละเอียดท่านเจ้าอาวาสใส่ใจ
และจัดเต็มมากจริงครับ

โอ้โห

ถ้าให้ผมเดานะครับน่าจะเป็น

ถึงว่ามันจะมีความแบบวิจิตรที่มันแตกต่างกัน

ไม่ไหวคือแบบต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอะ
คือสวยจริงๆนะครับ
ปูนปั้นที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เรียกว่า
ทำให้ผมต้องร้องโอ้โหจริงๆ

เพื่อบอกเล่าจินตนาการของช่างปั้น

สวยงามเกินบรรยายจริงๆครับ

ที่ผสมผสานกับงานฝีมือช่างล้าน

จนเกิดเป็นวิหารกลางดอยที่งดงามแล้ว

ไปกับเรื่องราวของดอยพระฌาน

นานของพระธาตุกันบ้างครับ
พระชาญแห่งนี้เดิมเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีซากแท่นหินศิลาแรง
ตั้งอยู่บนยอดดอย เหล่าพระครูบาเจ้าจากวัดต่างๆหลายรูป
ได้มาพบและร่วมกันสร้างพระธาตุครอบเศษซากเหล่านี้จนกลาย
เป็นพระธาตุดอยพระชาญองค์นี้ขึ้น

หรือมีชาวบ้านมาตั้งบ้านเรือน

เพราะเชื่อว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่

วัดนี้ค่อยถูกสร้างขึ้นจนงดงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แล้วมีอีกจุดหนึ่ง เป็นรูปปั้นนะคะ ชื่อว่าแม่ย่าสุมาลีค่ะ ครับ จุดนี้เลยนะครับ
พระเจ้าอาวาสนะคะท่านก็ได้นิมิตว่ามีผู้หญิงผมฟูแต่งชุดแต่งกายสีม่วง
บอกว่าจะช่วยสร้างสร้างวัดให้หน่อยสิพระอาจารย์ก็บอกว่าไม่มีเงินนะเดี๋ยวจะหาตังค์มาให้อะไรประมาณนี้
ค่ะแล้วหลังจากนั้นคนก็บอกว่าเอ๊ะมันแปลกลองมาขอโชคลาภ ก็คือมาแล้วเขาประสบผลสำเร็จ อ่า
ก่อนวันที่หนึ่งกับก่อนวันที่สิบหกนี่คนจะเนืองแน่นมาก
ได้ยินกันแล้วนะครับใครที่เป็นคอแนวนี้ก็เชิญกันได้เลย
ส่วนผมน่ะเหรอ จะพลาดได้ไงล่ะครับ มาถึงทั้งทีขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับ
เที่ยวดอยพระฌาน สัมผัสวิวสวยๆ งานฝีมือช่างแนวพุทธศิลป์แบบล้านนาที่สุดยอด

งานฝีมือดีๆอีกเช่นกันในอำเภอแม่ทะนี่แหละครับ
จะเป็นที่ไหนตามผมมาเลย
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องงานไม้นะครับ

จังหวัดลำปางครับเป็นเมืองค้าไม้ที่ใหญ่ที่สุดเลย
ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่หมู่บ้านหัฐกรรมงานไม้นะครับ
บ้านหลุกจังหวัดลำปางครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับอยู่กับกำนันนรงค์นะครับ

ส่วนใหญ่เนี่ยงานหลักเนี่ยเป็นงานหัตถกรรมพวกนี้หมดเลยไหมครับ

คือมาด้วยกันเลย นะครับงานเกษตรกรรม ใช่ ทำพร้อมกัน

ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไม้ไม้ชำฉา
ไม้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในพื้นที่เนี่ย

เป็นอุตสาหกรรมที่เราปลูกขึ้นมาเนี่ย
เพื่อใช้งานตรงนี้โดยเฉพาะ ใช่ครับ อันนี้เขากำลังลงเขาเรียกว่า

ต่อหัวแล้วก็กำลังจะต่อหู
ดูทำชิวนะดูเหมือนง่าย

ก็ได้ลองแกะสลักไม้เป็นครั้งแรก

เกร็งทั้งสนุกตื่นเต้น
ความชำนาญอันแรกสามอันนี้นะครับ

และของประดับตกแต่งอีกหลายอย่างเลย
เขาจะมีศูนย์รวมงานฝีมือของชาวบ้านหลุก

ก็ไปเลือกดูซื้อหากันได้

สวยงามมากๆ ตอนนี้เขารออยู่ด้านในแล้ว

คุณผู้ชมครับและนี่นะครับคือพี่จินนะครับ
ศิลปินโอท็อปแห่งบ้านหลุกนะครับ
เจ้า
อย่างอันนี้ผมอยากทราบว่าลักษณะของไม้เนี่ยครับ
เป็นชิ้นส่วนที่มาจากไหนครับอันนี้ครับ
ไม้อันนี้หายากนะเจ้าเป็นของโบราณ

มีกระเบื้องเนาะ แต่ว่าเวลาเปิ้นมุงหลังคาเนี่ยเปิ้นจะใจไหม้เนี่ยเจ้า แล้วเปิ้น ครับ

สอนหน่อยว่าเวลาเขาลงเส้นหรือว่าลงสีเนี่ย
เขามีวิธียังไง เพราะผมจะบอกเลย ว่า ได้
ผมก็แพ้เด็กอนุบาลนะ เด็กอนุบาลเก่งกว่าผม นะครับ น่า
แล้วผมก็ได้รื้อฟื้นฝีมือวาดรูประบายสีสมัยปฐมครับ

ผมขอตั้งชื่อสาวคนนี้ว่าดาหวันนะครับหนึ่งสองสามตึง
ถึงผลงานจะไม่สวยแต่วันนี้ผมมีความสุขมากครับ

เดินดูงานศิลปะจากไม้ที่บ้านหลุก ได้มาเยือนวัดพระธาตุดอยพระฌาน
ที่สวยงามอลังการ
จังหวัดลำปางนี้ยังมีของดีซ่อนอยู่อีกเยอะจริงๆ
เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมประเพณีและความยิ่งใหญ่ในอดีตมากมาย
ที่เขาบอกว่าลำปางปลายทางฝัน ผมเชื่อแล้วครับว่าเป็นเช่นนั้นจริง ๆ เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราว
พร้อมกับแสดงความคิดเห็นว่าถ้าคุณไป
จังหวัดลำปาง จะไปตามรอยสถานที่ใดในเทปนี้พร้อม
เหตุผล ฟังกติกาให้ดี เข้า Facebook รายการโอ้โหไทย
แลนด์กดไลค์เพจกดแชร์คำถามแล้วตอบคำถาม
ดงความคิดเห็นใต้โพสต์พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงานรับไปเลย
ลูกประคบเซรามิกจากบ้านศาลาบัวบก พร้อมทั้งเสื้อยืดหนึ่งตัว
และกระเป๋าผ้ารักโลกหนึ่งใบจำนวนห้ารางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพัน
ประกาศผลทาง เฟซบุ๊ก โอ้โหไทยแลนด์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศ

โอ้โหไทยแลนด์